ลงพื้นที่หนึ่งเรื่องของควายและหนึ่งเรื่อง
สองเรื่องของผ้าย้อมครามที่นายกใส่เป็นผ้าย้อมครามของชาวอุดร

คุณตายสิริวัณรักษัตริย์รวบรวมบรรยากาศต่างสีสันต่าง

จิ๊กกีบ้างยายหน้าแหลมบ้าง
คุณตายบอกว่าบางทีวัยรุ่นยุคเก้าสิบคิดตามไม่ทัน
คุณตายเป็นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ตามข่าวการเมืองแบบแน่นปั๊กเลยนะฮะ
แล้วบางทีคุณตายตัดผมใหม่นายก

ยังไงแต่ตัดผมใหม่ปากก็เหมือนเดิม

ใช่ เพราะฉะนั้นไปติดตามสีสันบรรยากาศ
ที่ลงพื้นที่ที่อุดรธานีกันก่อนเลยค่ะ
มาลงพื้นที่จังหวัดอุดรธานีครั้งแรกในรอบสองปี

เขาก็เอาอกเอาใจพ่อแม่พี่น้องคนอุดรกันแบบเต็มที่
ก็พนะท่านเล่นเปลี่ยนลุคใหม่
สวมใส่ผ้าไหมลายครามสินค้าขึ้นชื่อของเมืองอุดรเขาล่ะค่ะ
แหมอากาศจะร้อนถึง สี่สิบ องศา
แต่พลเอกประยุทธ์เขาก็บ่ยั่น ใส่ตั้งแต่เช้ายันขากลับ
สู้แดดสู้ร้อนแบบนี้
มิน่าล่ะคะถึงได้ยิ้มอ่อนยิ้มหวานตลอดเวลาที่พบปะกับประชาชน
คนอุดรน่ารักไหมคะ
แต่ที่ดูเหมือนจะน่ารักฉบับลุงตู่ นั่นก็คือ
การสนทนากันน้องทุยระหว่างที่ให้อาหารเนี่ยแหละค่ะ นี่ลูก นะ อย่าเล่นตัวนะอะ ไอ้นี่ไม่ชอบอะไรยกไว้เฮ้ย กินนะลูกเออ กินสิลูก หยิบ เมินด้วยเมินด้วย เมินเมิน ควายเมิน ควาย อะลูกมาไอ้ทำจำเลือง
นอกจากจะเป็นขวัญใจประชาชนแล้ว นายกรัฐมนตรีเขาก็ยังเป็นขวัญใจทหารหญิงอีกต่างหาก
ลงพื้นที่ครั้งนี้ มีโอกาสได้ใกล้ชิด เขาก็เลยขอแชะภาพแบบนี้ไว้เป็นที่ระลึก
แต่ระหว่างถ่ายภาพกับทหารหญิง ท่านนายกเขาก็หันไปเจอรอดอหญิง
ท่านเขาก็เลยถือโอกาสเข้าไปสอนวันทยาหัตถ์ที่สวยงามและถูกต้องแบบนี้ค่ะ
แม้แดดจะร้อนเปรี้ยงปร้างแค่ไหน ลุงก็ไม่หวั่น ลุงเขาบอกยิ่งร้อน
ใจก็ยิ่งสู้นะจ๊ะ วันนี้ร้อนที่สุดคือร้อนใจ ร้อนใจคือไม่ได้ท้อ
ดได้เขียนอะ ว่ารัฐบาลมีความตั้งใจอะไรไงบอกยิ่งร้อนยิ่งสู้นายกอะไรของของคุณนั่นแหละ เรียกได้ว่าการลงพื้นที่จังหวัดอุดรธานีครั้งแรกครั้งนี้
นายกรัฐมนตรี เขาก็ได้รับรอยยิ้มจากประชาชน
ไม่ว่าจะเป็นสาวน้อยสาวใหญ่ เป็นกำลังใจหอบกลับไปสู้กับปัญหาสารพัดอย่างที่กรุงเทพมหานคร
แต่ก็ไม่รู้ว่าสารพัดปัญหาที่มารุมเร้าอยู่ขณะนี้
จะทำให้นายกรัฐมนตรีเขาต้องลงพื้นที่ทั่วทุกภาคทุกจังหวัดหรือเปล่านะคะท่านนายก
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน